มาดูเรื่องนี้กันต่อคุณผู้ชมค่ะเป็นเรื่องความไม่สบายใจของชาวบ้านเพราะมันเกี่ยวกับทรัพย์สินที่อยู่อาศัย
เรื่องสำคัญนะคะเรื่องที่ชาวบ้านไปบุกสอนอบางเขนค่ะ
ไป ร้องเรียนที่ตำรวจเนี่ยปล่อยตัวผู้ต้องหาวางเพลิงเผาบ้านสามหลังในชุมชนโรงสูบนะคะ
ปล่อยตัวออกมาแล้วปรากฏผู้ต้องหาเนี่ยก็ไปข่มขู่คนในชุมชนบอกเดี๋ยวจะเผาอีก
เนี่ยค่ะเขาก็เลยไม่สบายใจค่ะ

สอนอบังเขนนะคะชาวบ้านไปกันกว่าร้อยคนค่ะ
เป็นชาวบ้านชุมชนโรงสูบซอยโรงสูบน้ำหนึ่งนะคะ
ไปกันเพื่อจะถามตำรวจบอกปล่อยตัวในเต๋าคนนี้ค่ะ
ผู้ต้องสงสัยเผาบ้านไม้สามหลังในชุมชน
เมื่อตอนตีสองครึ่งของวันที่สิบเอ็ดที่ผ่านมา
แล้วหลังเกิดเหตุเพลิงไหม้ที่ซอยโรงสูบน้ำหนึ่ง
ชุดสายตรวจพิเศษของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
ก็จับกลุ่มในเต๋าได้แล้วก็เอาตัวมาที่สอนอบังเขน
แต่ปรากฏว่าต่อมาชาวบ้านไปเจอในเต๋ากลับเข้ามาในชุมชนอีก
แล้วแถมขู่พวกเขาบอกเดี๋ยวจะเผาอีกเดี๋ยวจะเผาอีกนะคะ
เขาก็เลยหวาดภาวะนอนไม่หลับกันสิคะทีนี้
เพราะว่าถ้าเกิดว่าเพลิงไหม้ขึ้นมาจริงตรงนั้นเป็นชุมชนแออัด
มันจะเสียหายมากเลยนะคะ
เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บอกว่า
ตอนที่จับในเต๋าได้ตอนแรกเนี่ยพบไอซ์ด้วยนะคะ

ก็เลยนำตัวส่งตำรวจสนบางเขนให้ดำเนินคดี
แต่ปรากฏว่าทำไมปล่อยออกมา
ชาวชุมชนโรงสูบก็ตั้งข้อสงสัยว่า
ทำไมถึงปล่อยตัวคนวางเพลิงทั้งที่มีสารเสพติดในร่างกาย

เมื่อคืนของวันที่สิบเอ็ดผม ก็มีคนวางเพลิง
แล้วก็มีเจอยาผมอยากรู้
คุณจับเขามา มียา มีเสพ มีสารเสพติดในร่างกาย
แต่ทำไมปล่อยตัวกลับแล้วทำไมไม่ลงบันทึกประจำวัน
เนี่ยผมมาเนี่ยผมอยากรู้กันจริงครับ
คนที่ไม่ได้เสพ ร่างแบบหน้าตาเขาแบบเหมือนคนเสพแต่ทำไมเรียกตรวจแต่เวลาคนเสพ เรียกเสพไม่มีไม่เคยจับแต่คนที่ที่แบบไม่เสพเนี่ยเรียกกันจังผมไม่เข้าใจเป็นเพราะอะไร เนี่ยค่ะชาวบ้านก็นอนไม่ได้อะค่ะเจอผู้ต้องสง
พูดแบบนี้นะคะว่าไม่สบายใจไปโรงพักกันร้อยกว่าคนผู้กำกับสนบางเขนบอกว่าหลังจากที่มาโรงพักกันเมื่อคืน
ก็ไปนำตัวผู้ต้องหากลับมาที่สอนออีกครั้งหนึ่งนะคะ
มาสอบสวนใหม่แต่ผู้ต้องหายืนยันเหมือนเดิมบอกไม่ได้วางเพลิงเผาทรัพย์
แค่จุดเทียนเท่านั้นแล้วไฟมันลามค่ะ
เบื้องต้นตำรวจตั้งข้อหาประมาทเลินเล่อเป็นเหตุให้ทรัพย์สินเสียหาย
ส่วนพฤติกรรมผู้ต้องหารายนี้ก็คือเป็นคนขี้โวยวาย
ชาวบ้านในชุมชนก็เลยไม่ค่อยชอบนะคะ
ทีมข่าวของเราไปคุยกับคุณชะนัดดา
คุณชนะดานี่เป็นผู้เสียหายนะคะบ้านเธอถูกเผา
คนในชุมชนเนี่ยเธอบอกว่ายังหวาดภาวะกลัวอยู่เลย

ผู้ต้องหาก็คงจะหนีไปและอาจจะมาก่อเหตุซ้ำอีกทีอย่างแน่นอน
เสียใจที่บ้านโดนเผาอยู่มา สามสิบหก ปี
แล้ววันนี้เธอไม่มีที่อยู่ต้องไปหาที่อยู่ใหม่ค่ะ
หลังจากที่เมื่อคืนนี้มากันเยอะไหมคะที่นี่
คืนนี้มากันทั้งหมู่ทั้งทั้ง ชุมชนละมั้งเนี่ยเมื่อคืนเป็น

ทำไมคะเราเราหวาดกลัวหรือ
ใช่ชาวบ้านเขาหวาดกลัวเพราะว่ามันบอกว่า
เขาบอกว่าเขาจะมาเผาชุมชนนี้

เจ้าที่ต้องไปจับตัวมาให้ได้อะไรประมาณนี้
ตอนนี้เห็นว่าตำรวจเขาจับกลับมาแล้ว

ก็โล่งใจนะคะว่าได้นอนหลับกัน

เป็นเป็นใกล้กับบ้านป้าหรือว่าเป็นของป้าเลยคะ?
ก็เป็นของป้าเลยพี่น้องติดกัน
ก็คือพี่ชายแล้วก็น้องสาวอยู่กัน